ที่ทำให้หลายครอบครัวรู้สึกว่าให้อภัยไม่ได้เหมือนกันฮะ

วันนี้ครอบครัวของคุณก้อย

แล้วก็มีบางช่วงครับที่หลายคนเห็นแล้วก็รู้สึกว่าสะเทือนใจ
เพราะว่าลูกสาวคุณก้อยน้องข้าวหอมอายุเก้าขวบ
ก็มาร่วมพิธีส่งคุณแม่ขึ้นสู่สวรรค์
น้องบอกเลยนะครับว่าขอให้คนที่ฆ่าแม่หนู
รับผลกรรมอย่างถึงที่สุดครับ

เสียงร้องไห้ดังคลอไปกับเสียงพระสวดนะครับ

ร่วมกันส่งคุณก้อย

ได้ร่วมกันส่งร่างคุณก้อยเป็นครั้งสุดท้ายที่วัดสิงห์ภัยบูรณ์ประชาสรรค์
อำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรี
แล้วก็มีครอบครัวของผู้ตายที่เป็นเหยื่อของแอมสายนายเนี่ยห้าครอบครัวมาร่วมพิธีด้วยนะครับ
มีครอบครัวของคุณซายเหยื่อรายแรกที่ตายไปตั้งแต่ปี ห้าแปด
และสารเพิ่งจะอนุมัติหมายจับเมื่อวานนี้
ครอบครัวต่อมาคือครอบครัวของครูออส เหยื่อรายที่ สิบเอ็ด จากนครปฐม
ครอบครัวถัดมาเป็นครอบครัวของคุณกนิกาหรือว่าคุณเอ๊ะเหยื่อรายที่สิบจากจังหวัดราชบุรี
แล้วก็มีครอบครัวของคุณจันรัตน์หรือว่าคุณจุ๋มเหยื่อรายที่แปดมาจากเพชรบุรี
และครอบครัวสารวัตรปูนะฮะ พันตำรวจตรีหญิงนิพาเหยื่อรายที่ สิบสาม
ก่อนคุณก้อยเดินทางมาร่วมส่งดวงวิญญาณให้กับคุณก้อยนะครับ
และวันนี้ครับมีพลตรีสอนชัยมนตรีวัฒน์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
มีนายอธิสันอินตรารองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี
พลตำรวจตรีอาชยนไกรทองโฆษกสตชมาร่วมงานด้วยนะครับ
และภายในงานก็มีการเอาจดหมายที่น้องข้าวหอม ลูกสาวคุณก้อยอายุเก้าขวบ
มาติดที่ทางเข้าเมนเผาศพเนี่ยครับ โอ้โห
จากที่น้องเขียนด้วยลายมือก็ขยายใหญ่เป็นป้ายไวนิล

ให้เห็นถึงความเจ็บปวดและความรู้สึกของครอบครัวที่ต้องสูญเสียคนรัก
นี่นะฮะ คือเห็นแล้วก็สะดุดตา

เพราะข้อความในจดหมายเนี่ยแค่ดิฉันเห็นตัวบรรทัศน์แรกเนี่ยนะ
ที่ตั้งคำถามว่าฆ่าแม่หนูทำไม
ประโยคเดียวนะเราเจ็บปวดนะเด็กเก้าขวบเขียนออกมาแบบนี้
นี่แหละครับ นี่เอามาติดไว้ตรงทางเข้าเมนเผาศพนะฮะ
คือคนที่จะเข้าไปร่วมพิธีนั่นก็จะต้องเห็นป้ายนี้ข้อความนี้ครับ
แล้วก็นำรูปเหยื่อทั้ง สิบสาม รายมาติดที่บริเวณด้านหน้าเมนเผาศพด้วยครับ

แล้วก็จะมีการเขียนเลขกำกับด้วยนะผู้เสียชีวิตรายที่เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่

เพื่อเป็นการระลึกถึงผู้ตายซึ่งเป็นเหยื่อของแอมไซยานาย
นี่นะครับและนี่คือเคสของคุณก้อย
รายล่าสุดเมื่อ สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมา

หลานของคุณก้อยร่วมกันร้องเพลงเล่นดนตรี
ส่งวิญญาณคุณก้อยสู่สวรรค์

เพลงอยู่ตรงนี้ของคุณปูพงศิษยคัมภีร์
เพลงฉันจะมีเธออยู่ของคุณสิงโตนำโชค

ครอบครัวและผู้ร่วมงานต่างก็ร้องไห้
และสิ่งที่ทำให้หลายคนนั้นรู้สึกแบบ
คือเจ็บปวดและสัมผัสได้ถึงความรู้สึกนี้
เพราะน้องข้าวหอม

น้องก็เอาแต่มือเช็ดหน้าเช็ดน้ำตา
เพราะว่าทันทีที่ฟังเพลงฟังความหมาย
คือเก้าขวบก็เริ่มจะรู้ความรู้ภาษาแล้วนะครับ
ทุกคนก็อดจะสงสารและเป็นห่วงไม่ได้
ถึงความรู้สึกและจิตใจของน้องข้าวหอม

คือความคิดถึง กลับมา ไม่มีแม้เสียง สาวเท้าว่าไม่รอชีวิต ได้ วันนี้คนที่

ชื่อกลุ่มว่าสะเทือนการนำโดยคุณระพีชำนาญเรือ
ผู้ชายคนนี้ที่คุณก้อยรักเคารพเหมือนกับเป็นพี่ชายเนี่ย
คนที่เปิดหน้าชน ที่ร้องไห้เอามือปาดน้ำตาด้านซ้ายมือ
ผู้ชายคนนี้ที่นั่งเก้าอี้อยู่เนี่ยนะครับ
คือเราก็จะเห็นมุมของคุณระพีที่ก่อนอันนี้คือเขาจะแบบ

แต่เมื่อเขาต้องสูญเสียน้องสาวที่รักและผูกพันไปแบบนี้

ไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เลยครับ
คุณระพีคือคนที่ต่อสู้เรียกร้องความเป็นธรรมให้กับครอบครัวของคุณก้อย

และยืนยันกับหน้าศพของคุณก้อยบอกว่าจะคืนความยุติธรรมให้
จับไมค์พูดด้วยความมั่นใจแบบนี้เลยครับ

ขอให้ก้อยหลับให้สบายเป็นนางฟ้าบนสวรรค์
ก้อยจะเป็นนางฟ้าในใจทุก คนตลอดไปครับได้ครับ
วันนี้พี่และเพื่อนๆและทุกคน จะเรียกร้องความยุติธรรม ความจริงให้กับเอง เองหลับให้สบาย ขอให้น้อง ไปดี ไปสู่ที่ชอบที่ชอบ ขอให้น้อง ไปเป็นนางฟ้า

ก็เหมือนเป็นพี่ชายนะฮะ

ส่วนลูกสาวของคุณก้อยครับน้องข้าวหอม
ก็เตรียมที่จะอ่านจดหมายที่เขียนถึงแม่ให้คนในงานเนี่ยได้ฟัง
แต่ว่าความเสียใจที่เกิดขึ้นนะครับ
ก็ทำให้น้องเนี่ยคืออาจจะ

ญาติก็เลยต้องช่วยอ่านจดหมาย
ให้คนในงานได้ฟังแทน
ประโยคสั้นที่น้องพูดออกมา
แต่มันแทนความในใจทั้งหมด

หนูรักแม่

หนูมีแม่แค่คนเดียว

หนูไม่มีใคร

หนูรักแม่
เป็นกำลังใจให้กับ ครอบครัวนะครับ เราทำ ไม่รู้ ทำไม

มีศักดิ์เป็นยายของน้องข้าวหอมนะฮะ
บอกว่าคือก่อนที่จะนำร่างของลูกสาวเข้าเตาเผา

แล้วบอกกับลูกว่าไปสู่พบภูมิที่ดีนะลูก

และอยากให้แอมติดคุกแล้วตายไปเลยฮะ ค่ะ
แม่บอกเลยว่าอย่าได้ออกมาเจอเจอผู้คนเขาอีกเลย
แม่ไม่ต้องรมควรตายลูก ลูกแม่อายุนิดเดียวเอง ทำลูกแม่ทำไม บอกให้มันได้รับโทษชั่วกัดชั่วกัน อย่าได้มันออกมาพบผู้คนผู้คน มันตายอยู่ในคุก
ในขณะที่คุณแหม่มครับคุณแหม่มยุภารุ

คือพอ เติบโต ขึ้นมาก็เจอและ พูดคุยกันบ้าง กำลัง ขับรถซื้อ ของร้านย่าอยู่ ช็อกเลย พี่เล็กล่ะ

นี่นะฮะ ที่นักข่าว ของเราได้พูด คุยอยู่นี่นาก้อย หรือเปล่าพอเราเห็นรูปเราแบบ
เขาบอกว่าทุกครั้งที่คุณก้อยมีเรื่องไม่สบายใจ

บางครั้งก็นัดพาไปเที่ยว
เที่ยวกัน ช่วงก่อนเกิดเหตุไม่ได้ติดต่อกัน คุณแหม่มบอกว่า
หลังจากที่น้องตายไปได้สามวันเนี่ยเธอฝันนะฮะ เธอฝันว่าตัว ค่ะ
ในห้องนั้นปรากฏว่า ฝันที่เธอกำลังฝันอยู่เนี่ยเหมือนเห็นคุณก้อยยืนอยู่
แต่ตอนฝันเนี่ย ก้อยไม่ได้ทรงผมทรงนี้นะ เหมือนกับเปลี่ยนทรงผมไปเรื่อยๆ
ตรงบ้างหยิกบ้าง แต่ในฝันก็พอรู้ว่าเหมือนก้อยเขาเสียแล้ว นี่นะฮะ
แล้วก็บอกว่าคือ ก้อยพี่คิดถึงนะ พี่กอดได้ไหม
และในฝันนั้นก้อยก็ตอบกลับมาว่าได้แล้วก็เดินมาโอบกอดกัน
เธอบอกว่าเธอพยายามดึงก้อยเข้ามาแนบตัวด้วยความคิดถึงแต่เหมือนก้อยพยายามจะ
คือโก่งตัวออกหนี แต่ว่าหน้ายังแนบกันอยู่นะแต่ว่าช่วงลำตัวเนี่ยโก่งตัวออกไป ค่ะ
ก็เลยถามว่าเออสบายดีไหม ก้อยตอบเธอมาในฝันว่าไม่ ก็ถามไปว่าเอาทำไมล่ะ
ก้อยบอกว่าห่วง เธอก็เลยถามว่าเออใครทำอะไร ก้อยตอบไม่ชัดเจนว่าสองหรือสาม
นี่นะฮะ แล้วเธอก็ตื่นจากความฝัน อันนี้คือเป็นเรื่องความฝันที่พี่สาวคนสนิท
กับผู้ตายเล่าให้กับทีมข่าวฟังนะฮะส่วนเรื่องของทางคดีก็ต้องว่ากันไป
ตามพยานหลักฐานที่ตำรวจนั้นสาวไปถึงนะฮะ
เหตุการณ์นี้นะคะมันสะเทือนใจจริงๆนะคะ ทีนี้เนี่ยเหล่าบรรดาญาติญาติ
ของเหยื่ออีกหลายคนในเหตุการณ์ครั้งนี้กับแอมไซยาไนเนี่ยที่เราพูดกันถึงเนี่ย
อย่างที่เราเห็นภาพว่าทุกคนเดินทางมาร่วมงานหลายครอบครัว
ที่ต้องสูญเสียคนที่รักไปมายืนถ่ายรูปมายืนถือกรอบรูปของคนที่เรารัก
ทีนี้ทุกคนก็พูดกันนะคะว่าคือทุกคนอยากจะขอบคุณคุณก้อยด้วยซ้ำ
เพราะถ้าไม่มีเรื่องของก้อย ยังไม่รู้เลยว่าจะรู้เรื่องของแอมที่ทำแบบนี้หรือเปล่า
ทุกคนบอกแบบนี้แล้วก็คงไม่มีใครมีโอกาสได้รู้ความจริงไปอีกนานแค่ไหนก็ยังไม่รู้
หนึ่งในครอบครัวของคนที่เสียชีวิตคุณผู้ชมค่ะ
ทีมข่าวของเรามีโอกาสได้พูดคุยกับคุณอิฟ
คุณอีฟเป็นใครเป็นสามีของคุณจันทรัตน์นะคะหรือคุณจุ๋มนั่นแหละ
ก็เป็นหนึ่งในเหยื่อคดีของแอมจากจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
ถือเป็นผู้เสียชีวิตรายที่แปดบอกแบบนี้นะคะคุณอีฟบอกว่าวันนี้ตั้งใจมาส่งคุณก้อยเลยนะ
และอยากจะมาขอบคุณครอบครัวของคุณก้อยด้วยซ้ำ
และคุณระพีด้วยที่วันนี้ทำให้รู้สึกว่าได้ปลดพันธนาการในใจของตัวเอง
ที่ก่อนหน้านี้ก็สงสัยว่าภรรยาเสียชีวิตยังไง
ซึ่งก่อนจะเดินทางออกจากบ้านไปบอกภรรยาของตัวเองมาด้วยว่า
เดี๋ยวพี่จะเดินทางไปร่วมส่งก้อยด้วยกันนะ
ส่วนแอมตัวเองไม่ขอใช้คำว่ามนุษย์นะ
เพราะคนที่จิตใจโหดเยี่ยมแบบนี้ทำกับมนุษย์ได้ถึงขนาดนี้
ก็ไม่สมควรเรียกเขาว่ามนุษย์
อยากให้ได้รับโทษสูงสุดตามกฎหมายลองฟังเสียงดูค่ะ ทำให้ความจริง ก็เหมือนมาส่งคุณก้อยให้
ขึ้นสวรรค์แล้วก็มาเหมือนขอบคุณครับขอบคุณคุณระพีขอบคุณครอบครัวของคุณก้อยที่ทำให้ความ
ผมได้มาเรียกร้องความยุติธรรมให้กับ ภรรยาผมด้วย
ขณะที่ทางด้านครอบครัวของคุณก้อยนะคะ
คือวันนี้มีลักษณะว่าเหมือนมีการไปกู้แชทข้อความในไลน์ของคุณก้อยกลับมา
ส่งภาพแชทไลน์อันหนึ่งที่คุณก้อยเนี่ยคุยกับแอม
เพราะทุกคนบอกว่าพยายามมากนะในการไปกู้คืน
ก็สุดท้ายมีการไปกู้ข้อความบางอย่างบางส่วนเท่านั้นนะคุณคิง
ไม่ใช่ทั้งหมดมาได้บางส่วนค่ะ
แล้วก็โชว์ให้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราได้ดู
เพราะอะไรเพราะโทรศัพท์มือถือของก้อยอะ
ถูกแอมเอาไปจำได้ไหมแล้วก็ยังหาไม่พบด้วย
ทีนี้แชทนี้ค่ะเป็นแชทวันเกิดเหตุ สิบสี่ เมษายน
วันที่คุณก้อยเสียชีวิตช่วงเวลาเจ็ดโมงสิบหกนาที
ลักษณะเนี่ยมันเป็นลักษณะการโทรเสียงกันผ่านทางไลน์เห็นไหมคะ
ก้อยเนี่ยโทรหาแอมทางไลน์คุยกันนานนะ
ประมาณ ยี่สิบสาม นาที สามสิบสี่ วินาทีเลย

เป็นไปได้ว่าทั้งคู่คงจะคุยเรื่องเวลา
การนัดแนะในการเจอกันเพราะว่านัดทำบุญกันไว้อยู่แล้ว
ญาติเองก็รู้เรื่องนี้ญาติบอกว่าข้อมูลต่าง
ของแชทไลน์เนี่ยโดยเฉพาะข้อความที่ทางด้านของคุณก้อยกับแอมเนี่ยได้พูดคุยกันก่อนหน้านี้มันหายไปทั้งหมดที่กู้คืนมาได้ก็มีแค่วันที่สิบสี่วันที่ก้อยตายวันเดียวเท่านั้นก็เลยเชื่อว่าแอมอาจจะมีการลบข้อมูลจากโทรศัพท์ของคุณก้อยไปแล้วทีนี้มันมีแชทไลน์โผล่มาอีกอันนะคะเป็นแชทไลน์ ของวันที่สิบเอ็ดเมษายนค่ะก่อนเกิดเหตุที่คุณก้อยจะเสียชีวิตได้ประมาณสักสามวัน แชทนี้บ่งบอกอะไรบ้าง แชทนี้เขาบอกว่าคือเป็นแช ครับ
ที่ก้อยแคปหน้าจออันเนี้ยส่งไปให้ รองออฟก็คืออดีตสามีของแอมดูถามว่าทำไมต้องมีการแคปหน้าจอส่งไปเพราะตอนนั้นรองออฟเนี่ยคือเหมือนกับว่าโทรหาแล้วคือตอนนั้นรองออฟโทรหาแล้วไม่มีการรับสายก้อยก็เลยแคปหน้าจอแชทนี้ส่งไปให้รองออฟดูบอกอ้าวนี่ไงคุยกับแอมอยู่ อื มสังเกตพบว่าในแชท อืม
นะคุณผู้ชม อันนี้เราไปดูมาเราเห็นแต่ว่าอันนี้เราต้องเบลอไว้ คือของแอมเนี่ยไลน์โปรไฟล์รูปไม่ได้ใช้รูปตัวเองนะคะ เป็นรูปของผู้หญิงคนอื่น ซึ่งก็ไม่ได้รู้ว่าเป็นใครด้วย ซึ่งหลักฐานนี้ครอบครัวบอกแบบนี้ว่าเดี๋ยวจะมีการส่งมอบให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปตรวจสอบต่อไปด้วยค่ะ ครับจากเรื่องราวของการส่งคุณก้อยสู่สวรรค์วันนี้ก็คือเผาคุณก้อยแล้วเนี่ยนะครับมาสู่หลักฐานที่ทางครอบครัวก็ไปกู้มาได้ คราวนี้ความคืบหน้าทางคดีครับบิ๊ก

เป็นคลิปวีดีโอตอนที่แอมบอกว่าจะซื้อประกันชีวิตให้กับแด้ เอามาให้ดูเลยครับ ลงคลิปแล้วมึงโน้ตไว้ในกลุ่มเลยกูกูนะ กูจะซื้อประกันมึงให้มัน กูนะ กูจะซื้อประกันมึงให้มัน พูด เออ อะ กูกูมีหลักฐานนะ เพราะว่านี่กูเพื่อนมึงนะ อะมึงลงคลิปแล้วมึงโน้ตไว้ในกลุ่มเลยกูไม่ได้โกหก มีหลักฐานนะว่าบอกแล้ว

ว่าใครทำงานที่ไหนอะไรยังไงกันบ้างเหมือนอัปเดตชีวิตนะฮะ ไม่ได้เจอกันนาน พอแอมรู้ว่าเธอเนี่ยก็คือตัวของคุณใหม่ เป็นตัวแทนขายประกันชีวิตแอมบอกเอ้ยสนใจอยาก ค่ะ
คิวทำไมไม่เรียกแด้งแต่แรก นี่นี่

เพราะมีข้อมูลว่าเคยผ่าตัดฤทธิสีดวงมาก่อน
แอมเลยอยากทำประกันสุขภาพให้

และถ้าผู้ทำกรมธรรม์ตาย
จะได้รับเงินประกัน เจ็ด ล้าน

เป็นลูกบุญธรรมของนายคิวหรือนายแด้

และต่อมามีการเปลี่ยนชื่อ

มาเป็นชื่อของแอมเองฮะ

ปรากฏว่าแอมไม่ยอมจ่ายค่าเบี้ยประกันครั้งแรก

ก็เลยติดต่อขอเอกสารเพิ่ม

บอกว่าไม่มีตังค์จ่ายแล้ว

ที่เอาเงินสามแสนไปใช้หมดภายในสองวัน
นี่ฮะข้อความแชทที่แอมคุยกับใหม่

มายืนยันด้วยว่าทะเลาะกันจริงนะ

แต่เห็นนะเห็นอย่างหนึ่งคือด้านบนเห็นชื่อไหม

เนื้อหาข้อความที่แชทกันเหมือนแด้พูดทำนองต่อว่า

ต้องขายทองเอาเงินมาใช้จ่ายเรื่อยแน่
แอมก็เลยสวนกลับด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายครับ
แล้วก็เหมือนกับบอกให้แด้ออกไปจากชีวิตของเธอ

ขอให้มึงตายไปเลยเกลียดมึง

เธอก็จะพังไปตลอดนั่นแหละเพราะไม่เคยสำนึกในความผิด

แคปแชท ยืนยันกับเพื่อน
ว่ามีการทะเลาะกับสามีตัวเองจริง

แต่ไม่ได้รู้นะว่าเป็นการคุยกันจริง

คุณใหม่เพื่อนที่ขายประกันเนี่ย

ถามในคิวหรือว่าในแด้

เห็นไหมฮะที่เขาทักไปยังเรียกชื่อคิวอยู่เลยคุณคิวคุณคิวแจ้งด้วยไหม

แอมใช้ตังค์ไปหมดเลยทะเลาะกับมันอยู่

ก็คือไม่มีตังค์จะจ่ายค่าประกันแล้ว

ก็เลยถือว่าประกันฉบับนั้นเป็นโมคะ

ตั้งใจว่าจะแนะนำประกันตัวอื่นแทน
เพราะว่าเบี้ยไม่ได้แพงเท่ากับแบบแรก

ต่อมาเห็นข่าวว่าแอมเนี่ยใช้สายนาย

เปิดเผยเรื่องนี้ นี่คือในมุมของเพื่อนสมัยมัธยมนะฮะ ที่วันนี้ถูกเชิญไปให้ข้อมูลกับตำรวจและบิ๊กโจ๊กออกมาเปิดเผยความคืบหน้าทางคดีครับ ค่ะ
เขาทำประกันสุขภาพค่ะแต่ว่าที่ค่าเบี้ยมันพุ่งไปไกลเพราะว่าเขาเพิ่มตัวทุนชีวิตเข้าไปด้วย
คือจริงๆแล้ว เอ่อมันมันไม่ถึงขนาดนี้หรอกค่ะแต่ว่าเขาเปิดมาว่าไม่ไม่ต้องหมายเรื่องเงิน
เออก็คือทำเลยเพราะว่าแบบเออเขาก็ดูมาแบบมีเงินเลยอะค่ะ
ในกรณีนี้เล่มนี้ถ้าเสียชีวิตรับทั้งหมดเจ็ดล้านบาทค่ะ
มันไม่สมบูรณ์ตั้งแต่แรกแล้วค่ะเพราะว่าหมดระยะเวลาในการในการทำประกันแล้วค่ะ
คือมันจะมีระยะเวลาให้ส่งเอกสารภายในวันที่เท่านี้วันที่เท่านี้
ทีนี้มันหลุดก็คือปฏิเสธการรับประกันไปเลย
อันนี้คือพยานใหม่นะครับที่วันนี้ถูกเชิญมาให้ข้อมูลนะครับ
นี่นะ เหมือนกับเป็นการแฉให้เห็นว่าแอมเขาวางแผนจะทำประกันไปไกลเพราะว่า
ถ้าหากว่าสมมติวันใดวันหนึ่งผัวตายก็คือนายแด้หรือว่าในคิว
ที่เขาแนะนำกับเพื่อนเนี่ยจะได้เงินครอบคลุมถึงเจ็ดล้านเลยนะฮะ
แล้วก็มีการเปลี่ยนชื่อผู้รับผลประโยชน์จากลูกสาวแอมมาเป็นชื่อตัวเอง
อันนี้ประเด็นหนึ่งนะในขณะที่บิ๊กโจ๊กครับ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรยืนยัน
ตอนนี้การรวบรวมหลักฐานคดีของแอมนั้นไม่มีอะไรน่าห่วง
เหลือเพียงแค่รวบรวมเส้นทางการเงินให้ละเอียด
เนื่องจากในช่วงปี หกสามถึงหกห้า เงินหมุนเวียนในบัญชีสูงถึง เจ็ดสิบแปด ล้านบาท
ก็ต้องไปตรวจสอบว่าเงินจำนวนนั้นออกไปอยู่ที่ไหนหรือกับใครบ้าง

ขอสองวันจะได้ข้อมูลครบในทุกประเด็น

ผัวเก่าของแอมจะรู้เรื่องเงินในส่วนนี้หรือเปล่านั้น
สอบถามเจ้าตัวเขายอมรับว่ารู้เรื่องเงินตั้งแต่แรก
แต่ไม่รู้ว่าเป็นเงินอะไร
รวมถึงว่ารู้เรื่องเงินที่แอมเนี่ยเอามาใช้หนี้ให้ตัวเองสี่ล้านบาทด้วย
ส่วนจะมีความเชื่อมโยงว่ามีส่วนรู้เห็นกับการตายของใครหรือเปล่า

ฟังรองผบตรเล่าเรื่องนี้
อดีตสามีเขารู้เขาเขารู้ในเรื่องทรัพย์ในอันนี้ตั้งแต่แรกนะ
แต่เรากำลังเชื่อมโยงอยู่ว่าเขารู้เรื่องการตายยังไงนะฮะ
เดี๋ยวมันมีบางส่วนแต่เดี๋ยวขอเวลานิดหนึ่ง
วันนี้ในส่วนของเงินขาออกเนี่ยที่จ่ายไปไอ้เจ็ดสิบแปดล้านไปบัญชีใครบ้าง
เราทราบหมดแล้วนะแต่ว่ากำลังดูอยู่ว่าเงินนั้นมาจากไหน
และเป็นเงินอะไรรายละเอียดในสำนวนการสอบสวนบางส่วนเนี่ย
ผมต้องขออนุญาตที่เปิดเผยไม่ได้นะครับนะแต่ว่า ถ้าพยานฐานถึงใครเนี่ยนะ
เดี๋ยวผมจะเรียนแจ้งให้ทราบนะครับนะวันนี้ก็กำลังเร่งกันอยู่นะครับ
ไม่มีอะไรกังวลแน่ใช่ไหมครับท่านรองผบตรครับ
เพราะกรณีที่ใบมรณบัตรของเหยื่อแต่ละคน
ซึ่งไม่ได้ระบุว่ามีบุคคลทำให้ตาย
คนเขาก็กังวลกันตรงนี้ฮะคุณขวัญคุณผู้ชมว่าจะเป็นข้อต่อสู้
ของฝั่งผู้ต้องหาได้หรือเปล่าตำรวจก็ยืนยันว่าไม่กังวล
เพราะมีหลักฐานการสอบแพทย์นิติเวชรวมถึงผู้เชี่ยวชาญ
และหลักฐานอื่นที่ปรากฏที่ศพ
และจะเชื่อมโยงไปถึงการฆาตกรรม
รวมถึงเทียบเคียงผลการวิจัยของต่างประเทศเลยครับของฝรั่งฮะอเมริกา
ที่ระบุว่าฆาตกรต่อเนื่องที่เป็นเพศหญิงมักจะฆ่าคนใกล้ชิด
และสาเหตุส่วนใหญ่มาจากประสงค์ต่อทรัพย์
ซึ่งแอมถือว่าเข้าข่ายเป็นฆาตกรต่อเนื่องตามงานวิจัย อันนี้ตำรวจบอก
พอไล่ไทม์ไลน์การก่อคดีพบว่า คุณซายหรือว่าคุณมณฑาทิพย์เนี่ย
เป็นเคสแรกนะครับ สตาร์ทที่ปี ห้าแปด
จากนั้นมาปีหกสามมีคนตายประมาณ หนึ่งถึงสอง คน
ต่อมาปี หกสี่ มีคนตายทยอยเพิ่มมากขึ้นถึง สิบเอ็ด ศพ
ปี หกห้า มีคนตายเพิ่มขึ้น ก่อนที่จะถูกตำรวจจับได้ในปี สองพันห้า

ปีหกสี่ถึงหกหกครับแอมน่าจะมีสายนายอยู่ในมือ
ทำให้ปริมาณศพนั้นเพิ่มสูงขึ้น
ก็ไปสอดคล้องกับช่วงที่มีเงินหมุนเวียนในบัญชีจำนวนมาก

อันนี้ตำรวจไล่เลียงไทม์ไลน์การก่อคดี

ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนสั่งมา
แต่จากร่องรอยและข้อมูลพอจะแกะรอยการสั่งซื้อได้บ้างแล้ว
อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าสั่งโดยใคร
นี่นะฮะอันนี้คือความคืบหน้าทางคดีที่บิ๊กโจ๊กบอกนะครับ

คุณผู้ชมคะทีนี้มันก็มีความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของคดีนี้ต่อ
เป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะคะคุณผู้ชมเพราะอะไร
เพราะวันนี้เนี่ยทางด้านคุณหญิงหมอพรทิพย์เนี่ย
ซึ่งท่านออกมาเปิดเผยว่าท่านมาพบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะอะไร
เพราะมีการได้ไปขอคำปรึกษากับคุณหญิงหมอพรทิพย์
เกี่ยวกับเรื่องของคดีแอม ท่านก็เลยมาให้ความเห็น
บิ๊กโจ๊กเนี่ยขอปรึกษาไปในฐานะที่ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการชันสูตรศพนะคะ
คือท่านให้ข้อมูลแบบนี้นะคะว่าที่ผ่านมา
แม้เคยผ่าพิสูจน์ผู้เสียชีวิตหรือคนตายจากสารไซยาไนด์มาแล้ว
แต่เอาตรงไม่เคยนะไม่เคยมีประสบการณ์ในการวินิจฉัย
การตายจากภาพถ่ายเพราะต้องเจอกับศพจริง
แต่อันนี้ต้องมาดูเรื่องของภาพถ่ายแล้วเอามาเปรียบเทียบ
แล้วก็ให้ความคิดเห็นก็เลยยังจะตอบไม่ได้หรอกว่า
จะช่วยเหลือในเรื่องของคดีของแอมได้มากน้อยแค่ไหน
เพราะอะไรมันต้องไปดูว่าแต่ละเคส
คุณหมอเนี่ยที่มีการชันสูตรไปก่อนหน้าในเคสที่ตายแต่ละเคสเนี่ยเขาเก็บรายละเอียดไว้แค่ไหนรวมถึงมีการถ่ายภาพต่างๆของศพองค์ประกอบเอาไว้ละเอียด
มากขนาดไหน แล้วในกรณีของศพ
ที่ถือว่าตายจากสารพิษ
คุณหญิงหมอพรทิพย์บอกนะคะว่าลักษณะของสีเล็บสีปาก
จะคล้ำกว่าปกติ แต่ว่าเนื่องจากว่าองค์ประกอบเรื่องของระยะเวลาครับ
ในการเสียชีวิตเนี่ยมันก็มีส่วนด้วย
และสีผิวของคนไทยก็ค่อนข้างที่จะคล้ำ
ผิวสองสีก็อาจจะดูได้ยาก
หากไม่ได้มีการผ่าชนสูตรศพ

อันนี้คือชัดเจนมาก
เพราะศพที่เสียชีวิตจากสารสายนายนั้น
สีเลือดจะค่อนข้างมีสีสดมากกว่าปกติค่ะ
สีของเลือดที่ขอให้ระมัดระวัง
ก็คือสีที่เข้มขึ้นกับสีที่สดกว่าปกติ

ตามตำราเนี่ยบอกว่าให้นึกถึงสองอย่าง

มันเป็นเรื่องเหมือนการประมวลข้อเท็จจริงทั้งหมดค่ะ
ได้แนะนำวิธีหรืออะไรประมาณนั้นนะคะ

วันนี้เป็นการพยายามที่จะทำให้มันมีความสมบูรณ์ให้มากที่สุด
ทีนี้ทางด้านของคุณหญิงหมอพรทิพย์ก็ยังบอกต่อด้วยนะคะ
ว่าเรื่องนี้จะกลายเป็นบรรทัศน์การผ่าชนสูตรศพทั้งระบบนะ
เพราะว่ามันต้องมีการเก็บรายละเอียด
ถ่ายภาพองค์ประกอบร่างกายของศพด้วย
สีเลือดแล้วก็ต้องมีการบันทึกภาพระหว่างการชนสูตร
เอาเก็บไว้ทุกขั้นตอนเพราะอะไร
เพื่อเป็นการรองรับการตรวจค้นข้อมูลย้อนหลังนั่นแหละในอนาคต
ถ้าเกิดว่ามันมีลักษณะเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
มันจะได้สามารถเอาไปเทียบเคียงกับคดีอื่นที่มีปัญหาขึ้นมาได้ค่ะ
ส่วนผลการตรวจสอบค่ะเรื่องของการสั่งซื้อไซยานายจำได้ไหมคะคุณผู้ชม
ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจตามไปตรวจค้นที่อาคารแห่งหนึ่ง
แล้วปรากฏว่ามันเป็นล็อตเดียวกับที่แอมเนี่ยสั่งซื้อ
รวมไปถึงหนึ่งในนั้นก็จะมีดาราสาวด้วยที่ก่อนหน้านี้เป็นข่าว
ล็อตนี้เนี่ยมีทั้งหมด สามสิบสอง ราย
ตำรวจเนี่ยสืบค้นพบแล้วนะคะว่า มีคนที่สั่งซื้อในล็อตนี้ไปเนี่ย
ล็อตเดียวกับแอมเป็นผู้ชายด้วยแล้วเสียชีวิตไปแล้วสองรายค่ะ
น่าตกใจนะคะเพราะไปสืบรู้มาด้วยว่าผู้ชายสองรายนี้เขาป่วยเป็นโรคซึมเศร้าด้วยค่ะ
ส่วนคนที่สั่งซื้อสายนายให้แอมเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมเนี่ย
เมื่อปี หกห้า ตำรวจบอกว่าติดตามเจอตัวแล้ว พบว่าอาศัยอยู่แถวย่านลาดกระบัง ครับ
ตอนนี้มีหลักฐานด้วยว่าแอมมีการโอนเงินให้กับบุคคลนี้จำนวน หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาท
ตอนนี้อยู่ระหว่างขยายผลว่าคนคนนี้มีส่วนร่วมในการกระทำผิดด้วยหรือไม่ค่ะ
เป็นประเด็นและคดีที่เราคงต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
เพราะว่าหลายคนก็ยังคงมีความสงสัยแล้วก็คาใจในขณะที่ฝั่งผู้ต้องหาเอง
ทนายความเขาก็ยืนยันว่าเขาเองก็มีหลักฐานที่จะสู้คดีเช่นเดียวกัน
สลับมาดูเรื่องนี้กันหน่อยก็แล้วกันครับพิษรัก